วันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ท่านประกาศกล้าวเลยว่าจะดำเนินคดีกับหมอปลานะครับ

ท่านรัฐมนตรีชี้ว่าหมอปลาน่าจะเป็นคนที่จิตใจไม่ปกติฮะ

คือท่านถามตั้งคำถามว่าทำถูกแล้วใช่ไหมหมอปลา
ศาสนาเนี่ยมีมากว่า สองพันห้าร้อย ปี
ไม่ต้องพึ่งหมอปลาหรอกท่านว่างั้นเลย
แล้วท่านมีจิตใจที่ไม่ปกติแน่นอน
ย้ำอีกครั้งว่าคุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพูดนะ
นัทพงศ์ไม่ได้พูดนะนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีดำเนินคดีแน่นอนนะครับ

ก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่ทำเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเข้าละเว้นนะครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินการกับพระเลขามีมติมหาเถระสมาคมอยู่แล้ว
กำลังตั้งโทษอยู่ลองฟังเสียงท่านหน่อยฮะ การกระทำบางอย่างเนี่ยมันเหมือนดี แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ย มองผ้าเหลืองมองศาสนาไปอีกอย่างหนึ่งท่านคิดว่าท่านทำถูกแล้ว ระยะยาวท่านทำไม่ถูกแน่นอนศาสนาเรามี สองพันห้าร้อย ปีคงไม่ต้องพึ่งท่านหรอกเพราะว่าท่านมีจิตใจที่
ก็ในสำนักพุทธที่ที่ที่ที่ที่ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการ
งั้นก็ต้องเข้าเรื่องของการละเว้น นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นคำร้องต่อปปชครับ ยื่นเพื่อให้ทำอะไร จะให้ปปชไต่สวนสอบสวนเอาผิดนายอำเภอป่าติ้วกับผู้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธรฐานละเว้น
ปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้หมอปลาหมอปลากับพวกเนี่ยพาทีมสื่อมวลชนบุกไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรม
แล้วไปกล่าวหาหลวงปู่แสง
ถือว่ามีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนให้หมอปลาเนี่ยทำผิด
แล้วก็ยังเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ฐานอ้างยี่ซ่องโจรก็น่าจะโดนด้วยคุณศรีสุวรรณบอกแบบนั้น
ขณะที่นายทวีปบุตรโพท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจริง
มอบหมายให้ประหลัดจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
หัวหน้าฝ่ายกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ
จัดตั้งกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัย

ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น
ส่วนบรรยากาศที่วัดป่าอรัญญาวิเวกนั้นนะครับ
พุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่
เป็นจำนวนมากครับหลวงปู่แสงฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เป็นวันที่สองที่เปิดให้ศิษยานุสิต
พุทธศาสนิกชนเข้ากราบไหว้สักการะหลวงปู่แสงยานวโร
โดยมีพุทธศาสนิกชนหลายร้อยคนนะครับเข้าไปกราบไห้หลวงปู่
หลวงปู่ท่านมีเมตตาลงมารับพุทธศาสนิกชนที่สาราข้างกุฏิครับ
แล้วก็แจกวัตถุมงคลให้กับสาธุชนที่มากราบศักระทุกคน
อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่หลวงปู่ออกมารับสาธุชน
ญาติโยมได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะฮะ
ท่านก็ต้องเข้าไปจำวัดหรือเข้าไปนอนเนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียนะครับ
สาธุชนก็ยังไม่ยอมกลับเพราะหวังว่าเดี๋ยวแม่จะได้กราบหลวงปู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือบรรยากาศนะฮะจากวัดอรัญญาวิเวกครับ